ที่เขาร้องเรียนมาบอกว่าอยากให้กรมการขนส่งทางบกไปดูแลหน่อยซิ
หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยรู้สึกว่าจะมีขาใหญ่อยู่นะ
สองแถวรถแดงคือมีนักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งเขาขับรถไปเรียนนะคะ
แล้วก็ไปเจอพฤติกรรมสุดแย่ของโชเฟอร์สองแถวรถแดงเข้า
ขับปาดหน้าโวยวายท้าตีท้าต่อยชูนิ้วยกนิ้วให้ด้วย

ริมมันคือมันเป็นถนนที่สวนกันฝั่งละเลนะคะรถก็จะขับตามกันมา
ก็เป็นระเบียบดีอยู่หรอกนะแรกแล้วก็นี่ดูเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยค่ะ พี่รถเมทัวร์ร้อนอ๋อพี่รถเมย์หัวร้อนตัดหน้าเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ทะเลาะโวยวายโวยวายกันเขาเจ้าถิ่นจริงจริงนะ
นี่ไงยกนิ้วให้เห็นเลยสองรอบสามรอบ

เปิดประตูเหมือนจะลงมาทำร้าย

ชาวเน็ตที่คุ้นเคยซอยหลังรามดีก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ๊ย

เป็นเจ้าถิ่นไม่เคยกลัวใครเลย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะ
กรมการขนส่งทางบกเข้ามาดูแลหน่อยนะ
เพราะว่ามีหน้าที่ดูแลรถสาธารณะโดยตรงใช่ไหมล่ะ

โอ้โหหลังรามมีทั้งสองแถวทั้งรถตู้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์